หนึ่งบวชหน้าไฟเพราะญาติเสีย ระหว่างที่กำลังจะพิธีเข้าพิธีการ
การศึกจากการเป็นเป็นพระที่บวชหน้าไฟ จู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่ง
บุกไปแทงคาพระเหลือง เข้าตัดขั้วหัวใจเลยนะ นะฮะ อืม
แล้วเสียชีวิตเลยคำถามคือทำไมต้องแทงขณะที่กำลังจะศึกแบบนี้
มันมีที่มาที่ไปไปดูภาพเหตุการณ์ก่อน

มาไทยกัน
โหมันหูมันผูละ

ที่ต้องเบอร์เนี่ยทั้งเบอร์ในส่วนของคนที่เสียชีวิต
แล้วอีกส่วนหนึ่งคือผ้าเหลืองเต็มไปด้วยเลือด
เลือดเต็มไปหมดเพราะโดนแทงทั้งอกซ้ายอกขวา

แล้วมันเป็นการเสียชีวิตในงานศพ
หลังจากที่เพิ่งเผาศพบนเมนนั้นไป
และเป็นญาติของพระที่โดนแทงนี่แหละ
แล้วก็มาแทงขณะที่กำลังจะศึก
นี่ฮะก็กลายเป็นคือคนในงานช็อกซ้ำช็อกซ้อนไปหมดเลย

ญาติก็นำตัวต้องขออภัยเป็นเนร
การบวชหน้าไฟต้องบวชเนรไม่ใช่บวชพระ
เนรเนรขวัญชัยสายสุขอายุ
สามสิบสามปีขณะที่กำลังจะศึกนะฮะถูกคนร้ายบุกไปแทงนะฮะ
ญาติกรี๊ดด้วยความตกอกตกใจแล้วก็ต้องรีบหารถกระบงกระบะ
แล้วก็นำตัวแบกขึ้นกระบะไปส่งโรงพยาบาลจตุรพักษ์พิมารนะฮะ
เพราะว่าโดนแทงใต้ราวนมเลยคุณผู้ชมสุดท้ายเขาไปเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดบ้านนางงามตำบลดงกลางนะฮะ
ที่ร้อยเอ็ดเย็นของเมื่อวานชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้เลย
จู่มีผู้ชายคนนึงบุกมาพอเห็นหน้าทางด้านของเนรขวัญชัยที่กำลังจะศึกเนี่ย
แทงเลยบุกเข้าไปแทงกลางสาราเลยนะฮะ
แล้วทุกคนกำลังคือคนเสียใจกับงานศพที่ที่เผาอยู่บนเมนนะฮะ
ตัวของเนรเองก็เสียใจแล้วก็กำลังจะไปศึกจากการเป็นพระ กลางวงญาติเขาเลย
ถูกต้องแล้วก็ไปโดนแทงอีกอะสุดท้ายกลายเป็นศพที่สองอะนะครับ
คือพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยคนร้ายวิ่งหลบไปซ่อนตัวในกระท่อมห่างจากวัดห้าร้อยเมตร
ตำรวจก็พาออกมานี่คนนี้นายอมร
ไหนมีดอยู่ไหนพาไปชี้จุดทิ้งมีดแล้วก็ไปสอบสวนกันต่อ
และทำไมต้องไปแทงเขาจนตายมันเกิดอะไรขึ้น
อมรบอกว่า สามเดือนก่อนนะผมไปทำงานขับรถรับจ้างในกรุงเทพ
หาเงินมาใช้จ่ายส่งมาให้ลูกให้เมีย
แต่มาแอบจับได้ว่าเมียเนี่ยไปคบชู้สู่ชาย
แล้วเอาที่นาไปขายซ้ำยังนำรถยนต์ไปเข้าไฟแนนซ์
แล้วก็หนีไปอยู่กับชายชู้ ค่ะ

แต่ใดคือคำกล่าวอ้างเขานะ เขาอ้างแบบนี้นะ
เขาเข้ามารู้ภายหลังว่าไม่ใช่แค่สามเดือนนะ

แล้วผมเพิ่งมารู้ผมก็เลยแบบแค้นใจก็เลยกลับมาลงมือแทงคาพระเหลืองเลย
นายอมรเนี่ยนะบุกขึ้นไปบุกขึ้นไปบนสาราการประเรียนแล้วก็ส่งเสียงเอะ
เข้าไปหานายขวัญชัยนะฮะก็ทำให้นายขวัญชัยซึ่งตอนนั้นเป็นเนรกำลังจะศึกใช่ไหม
ต้องวิ่งหนีตายลงมาอยู่หน้าสารา
แต่อมรก็วิ่งไล่ตามเอามีดจ้วงแทงไปสองที
อกซ้ายทีอกขวาทีแล้วก็หลบหนีไป

ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ไม่คิดว่าจะกล้าลงมือแทงคาผ้าเหลืองแบบนี้

ก่อนหน้านี้อดีตภรรยาของนายอมร
ที่เขาไปเลือกไปคบกับผู้ตายเนี่ย
แต่เขาถูกรังความมาไม่หยุดเลย
จนไม่สามารถจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้

แต่ว่าครั้งนี้คือผู้ตายเองอะ
เขาก็ทราบดีว่าอีกฝั่งหนึ่งเหมือนอาฆาตเขา
แต่เขาต้องมาเพราะว่าอะไรก็ยายเขาตาย

แต่สุดท้ายเขาก็มาตายในงานศพของยายเขา
เลือกแทงในจุดที่สำคัญคือ

แต่ก็เป็นคำกล่าวอ้างนะ
เราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปความสัมพันธ์ของชายหญิงสามคนนี้

เพราะว่าตัวของคนก่อเหตุเองก็น่าจะมีประวัติมาโชคชนพอสมควร
นะครับ นะคะน่ากลัวมากเลย เรื่องของ